ก็ต้องลุ้นแต่ทำมาหากินก็ต้องทำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังช่วงโควิดแบบนี้หน้างานมันกลับมาแล้ว
จงอยากจ้างผู้จัดติดต่อกันมาเพียบค่ะ
รวมไปถึงคนนี้เลยตลกชื่อดังอาชูศรีเชิญยิ้มก็กลับมามีผลงานเหมือนกัน
ตอนนี้มีละครติดต่อมาหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ
อาชูศรีก็แฮปปี้มากที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งแล้วก็ฝากบอกด้วยว่า
ถูกต้องส่วนเคล็ดลับความกระปี้กระเป๋าเราก็ถามเหมือนกันว่าอางานเยอะขนาดนี้วันๆวิ่งลอกงานแบบอุ้ยเหนื่อยนะ

อาชูศรีบอกว่าของแบบนี้มันอยู่ที่ใจมันเหนื่อยก็จริงแต่มันไม่เบื่อหรอก
จากดูแลตัวเองตามความเหมาะสมแล้วเนี่ยหัดปล่อยวางบ้าง

เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนแต่ถ้าง่วงน่ะนอนแน่
อันนี้อาไม่ได้บอกอย่างที่เราเห็นข่าวดาราตลกนะคุณผู้ชมนะ
จู่บางคนเนี่ยนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตจากไปนะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงอาชูศรีพูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
จริงไทยรัฐทีวีเนี่ยคือ
พี่สนิทกับบอสอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็รักไทยรัฐทีวีมาตั้งแต่โควิดมา
นี่ก็ละครหายไปเกือบ สองสาม ปี
เนี่ยเป็นเรื่องแรกของแม่ปูเปรี้ยว
ที่ที่ได้กลับมาเล่นช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
อย่าคิดฟุ้งซ่าน พรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ช่างมันจะรวยจะจนช่างมันอย่าไปเครียด
อย่าไปอะไรเชื่อพี่เราเนี่ยตายทุกวันอยู่แล้ว

ริง ตอนเรานอนไง ตอนเรานอนหลับเนี่ย ยังไงอะพี่

ก็สุราก็ห่างหน่อยอะไรประมาณนี้

พูดเล่นเออแกก็มีสังสรรค์ตาม

ไม่ได้มีเกาลงเกาเหลาอย่างที่ใครเมาส์ไปนะคือ

ตลกคนอื่นเขาก็เลยยืมตัว
ขอเอาไปแบบว่าเออเอาไปทำงานกับออสด้วย

ส่วนตัวเองนะอาชูศรีบอกว่าดีใจมากเลย
ออสเนี่ยไปได้ดีแล้วใครก็รักออสด้วย
และเร็วนี้ก็เตรียมจะกลับมาทำรายการ
ด้วยการผ่านช่องยูทูปเหมือนเดิมค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่นุ้ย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

ใช่ก็มีพี่เด๋อมีพี่ก็มีออสเด๋อชูออส

คือออสปากดีน้องก็เป็นเด็กพิเศษ
แต่ว่าน้องก็มีความสามารถในด้านการแสดงเหมือนกัน
พี่ในวงการก็รักใคร่เอ็นดูน้องนะคะ